คุณผู้ชมคะนับถอยหลังอีกเพียงไม่กี่วันแล้วนะคะที่เราจะได้ลุ้นเลขเด็ดกันผ่านหน้าจอ
แต่ก่อนถึงวันเลขออกเนี่ยคุณผู้ชมขาบอกเลยว่าเจ้าพ่อตัวเลข
พี่มนต์สิทธิ์คำสร้อยยังไม่หยุดโพสต์เลขเด็ดเลย
ก่อนหน้านี้เนี่ยโพสต์รูปคู่กับน้องพันธ์วรการไปนะคะ
ล่าสุดเจ้าตัวโพสต์โชว์ลอตเตอรี่อีกเกือบสิบชุดนะคะคุณผู้ชม
เยอะมากเลยนะพร้อมกับบอกว่าเนี่ยเพิ่งไปซื้อมาช่วยรัฐนะครับ
อย่าซื้อเยอะซื้อเบาพอหอมปากหอมคอพอลุ้น

ถูกก่อนทิ้งท้ายว่าโปรดใช้วิจารณญาณในการชมเด้อ
ว่าแต่ตัวเลขที่ชอบเยอะขนาดนี้ก็ไม่แปลกใจนะที่พี่มนต์สิทธิ์เขาถูกบ่อยนะคุณนะ
อีกหนึ่งลูกทุ่งสาวค่ะคุณจ๊ะอาสยามเองก็เพิ่งจะรับทรัพย์ก้อนโต
จากการขายบ้านเลขที่
คือบ้านเจ้าขันหาคุณจำได้ไหม

แล้วก็ทะเบียนบ้านอันนี้ก็คือนำโชคมาให้ด้วย
ใช่ค่ะแถมเธอยังกระซิบบอกกับบันเทิงไทยรัฐนะว่า
ชอบป้ายทะเบียนรถที่มาขนของให้มากเลย
ก็คือป้ายนี้ค่ะคุณผู้ชมเนี่ยอย่างที่คุณผู้ชมเห็นนี่เลย

ใช่แล้วและเชื่อว่าน่าจะให้โชค
ชอบเลขไหนยังไงก็จดกันเอาเองนะคะ
แบบนี้เนี่ยบอกเลยนะว่ามันอยู่ที่ดวงใครดวงมันจริง
แต่ว่าคุณจ๊ะเองแอบกระซิบบอกมาอีกนิดนึงว่า
ก่อนที่เธอจะซื้อลอตเตอรี่เนี่ยนะเธอได้ยันมา
ซึ่งเป็นยันรูปนางกวักนะคะ
ซึ่งก่อนที่เธอจะขายบ้านได้เนี่ยเธอได้ขอกับยันนี้ไว้ว่า

อันนี้เป็นสิ่งที่เธอบอกกับพี่แจ๊คบันเทิงไทยรัฐของเรานะคะ
ติดตามกันไปจริงมีอีกหลายคนนะที่เป็นเจ้าพ่อเจ้าแม่นะ
แต่นี่ก็ยกตัวอย่างมาให้ดูแล้วกันเขาเป็นขาประจำ
ใช่นะแต่ว่าจะถูกจะผิดอันนี้ห้ามว่านะคะ
ต้องใช้วิจารณญาณในการรับชมกันให้ดี
และอย่าซื้อทำให้ตัวเองจนต้องเดือดร้อนอันนี้ไม่ถูกนะ